ถนนสายดนตรีแห่งแรกในประเทศไทย

คือถ้าคุณผู้ชมจำได้เขามีการสร้างลูกระนาด
พอคนขับรถผ่านก็มีเสียงดนตรีเกิดขึ้น

แต่ว่าเขาพบว่ามันเป็นอันตรายครับ
กับผู้ขับขี่จึงมีการสั่งให้มรื้อ
แต่ว่าพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเสียงเพลงกันหน่อย
ใช่เสียงต่ำหน่อยทุ้ม

คือเป็นเสียงล้อคือกับลูกระนาดไง

ก็อยากสร้างเอกลักษณ์ให้ถนนไงใช่ไหม

น่ากลัวเหมือนมีคนมาร้องเพลงให้ฟังข้างนะฮะ

ชนบทเพชรบูรณ์เปิดตัวโครงการขับขี่ปลอดภัย
กับถนนดนตรีที่เพชรบูรณ์ไป
คืออย่างที่คุณปอบอกว่า๑ธันวาคมเองครับ

การสร้างถนนที่ใช้ไอเดียมีเสียงดนตรี
ขณะขับขี่ยานพานะผ่านบนถนนเส้นทางดังกล่าว
ล่าสุดนะครับถนนดนตรีดังกล่าวต้องยุติโครงการลง
หลังจากนายกล้าหารทารักษา
ผู้อำนวยการทางหลวงชนบทเพชรชบูรณ์เนี่ย
สั่งให้สำนักงานเขตทางหลวงชนบทเพชรบูรณ์
เข้าไปมรื้อถอนแถบลูกระนาดบนถนน
ริมถนนทางหลวงชนบทบ้านวังบานอำเภอลมเก่าออก
ตรงนี้ระยะทางก็ประมาณห้ามร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้เอาออกเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา

คือเนื่องจากว่าโลกโซเชียลต่างแสดงความเห็นทักท้วง
ว่าถนนสายดังกล่าวใช้ประโยชน์หลายอย่าง
มีทั้งรถประจำถิ่นรถนักท่องเที่ยว
ขณะเดียวกันก็มีรถทั้งวิ่งช้าด้วยที่ต้องใช้หลายทางด้วยนะครับ
หากมีนักท่องเที่ยวไปจอดเพื่อทดสอบทดลองฟังเสียง
อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายขึ้นมาได้
เพราะบางคนไปจอดรอแล้วให้คนขับรถผ่านแล้วไปฟังเสียง
เพราะว่าบางคันเขาก็ไม่ได้จะฟังด้วยใช่ไหม

สิบวันถ้วนสิบวันสิบวันนะฮะแล้วเขาบอกว่า
มีรถของนักท่องเที่ยวสัญจรไปมาจำนวนมาก
อีกทั้งยังมีผู้คนที่มักจะไปขับขี่

ซึ่งก็เกิดอันตรายเหมือนกันนะครับ
แล้วก็วัตถุประสงค์ของที่ทำขึ้นมาเนี่ย

ต้องการทดลองว่ามีดนตรีไหมและยังเป็นเสียงเตือนป้องกันคนขับรถหลับในด้วย
คือถ้าเกิดมีเสียงขึ้นมาก็ตื่นขึ้นมาอย่างนี้ฮะ
ไม่แต่ดิฉันว่าเสียงแบบนี้มันกล่อมนะคือถ้าเป็นดิฉันดิฉันอาจจะหลับนะ

มันดูอื้ออึงอึงต่ำคือมันก็

แป๊บเดียวห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ
สุดท้ายก็มีการเห็นด้วยกับสิ่งที่คนบอกไป
เพื่อความปลอดภัยก็ตัดสินใจสั่งรื้อซะเลยนะครับ
ขณะเดียวกันแม้ว่าจะมีเสียงสนับสนุนอย่างท่วมทนให้เดินหน้าโครงการต่อ
แต่ว่าเมื่อเสียงส่วนน้อยให้เหตุผลที่น่าฟังก็ต้องรับฟังเหมือนกัน
อย่างไรก็ตามโครงการที่จัดขึ้นยังมีการพัฒนาต่อไปนะครับ

หากได้ผลก็กำลังมองว่าจะอาจจะมีการจดสิทธิบัตรต่อไปด้วย
จะได้ไม่มีคนเอาไปโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นหรือเปล่า